บอกว่าอาชีพเดียวกันแหมทับเส้นกันไม่ได้เลยเหรอ
ต้องมีการจ่ายค่าเรียกเก็บค่าจอด
มีแท็กซี่มาเฟียอีกแล้วเหรอ
แล้วก็จุดเป็นจุดเดิมคุณ
ไปดูคลิปที่เขาเผยแพร่กันก่อนนะครับ ผมจะถ่ายไว้เนี่ยเออว่าตรงนี้มันตรงนี้มันเสียยี่สิบ เออแล้วแล้วแล้วพี่มันผิดพี่พี่จะกลัวผมทำไมล่ะ ผมไม่ได้มากรุงมาเก๋าผมเพิ่งขับมานี่ผมก็จอดอยู่เนี่ยนี่นี่นี่ตลาดเนี่ยบ้านผมอยู่นี่ ทีเลยนะ อยู่กับจ่าพงนี่ ผมไม่ได้เก๋าแล้วพี่เป็นสังเกตมันปูนปูนได้เลย
โอ้โหนี่ฮะวิวาทะของคนร่วมอาชีพนะคุณนะ

เถียงกันเรื่องที่มาจอดตรงนี้
แท็กซี่ขาจรคือขับมาจอด
ทับเส้นแท็กซี่เจ้าถิ่นหรืออย่างไรนะครับ

เรียกเก็บเงินค่าจอด ยี่สิบ บาท

จะมารอรับผู้โดยสารเอามา ยี่สิบ บาท

เหมือนจุดนี้มีแท็กซี่มาเฟียเหรอ

แถวนี้มันก็บ้านผมนะผมก็อยู่ตลาดแถวนี้

และทีนี้ในโพสต์เขาก็บอกพี่กัดไว้นะครับ
บอกว่าข้างเมเจอร์รังสิตคุณคิดดูสิ
ตรงแถวเมเจอร์รังสิตตรงนี้เป็นข่าวเป็นคราวบ่อยนะ
เกี่ยวกับเรื่องของการจอดรถแท็กซี่
หรือว่ามีมาเฟียแท็กซี่หรือเปล่าเนี่ยนะครับ

แล้วก็อธิบายอย่างนี้แหละฮะว่าอาชีพเดียวกัน
แต่ทับเส้นกันไม่ได้มันต้องมีค่าจอดนะครับ
แล้วก็มีการนำข้อความของแท็กซี่ที่ถ่ายคลิปมาโพสต์ไว้ด้วย

ข้างเมเจอร์รังสิตจะเข้าไปจอดต้องเสียค่าจอด ยี่สิบ บาทครับ

แต่เขาไม่ได้บอกว่าเอาไปจ่ายต่อเอาไปส่งต่อให้ใคร
มันเป็นสวยแท็กซี่หรือเปล่าไปส่งให้ใครต่อหรือเปล่านะฮะ
ถ้าไม่จ่าย ยี่สิบ บาทเนี่ยโอ้โหไล่ออกจากจุดพื้นที่ตรงนี้อย่างเดียวเลย
ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มาถามกันเยอะเลยนะ
บอกว่าอยากรู้จังเป็นข่าวเป็นคราวก็บ่อย
เจ้าหน้าที่จะจัดการเรื่องนี้ยังไงฮะ
เอาทหารตำรวจลงทีนี้นะฮะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวมาเฟียก็หาย
แต่ก็หายแป๊บเดียวเหมือนกันเดี๋ยวก็กลับมาหรือเปล่านะครับ
แต่หลายคนก็บอกแบบนี้บอกว่าบ่อยมากนะ
ย่านรังสิตปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที
และที่สำคัญนี่คุณขาวแดงไหม
ขาวแดงแบบนี้จะมาจอดชั่วคราวยังไม่ได้เลย
และจะมาจอดเป็นวินมาเรียกเก็บค่าวินอีก

ทีนี้ทีมข่าวของเราตรวจสอบจากคลิป
ก็ไปพบไปเจอแล้วล่ะว่าคนขับแท็กซี่ขาจร
ที่มาจอดแล้วถูกแท็กซี่มาเฟียข่มขู่
เขาก็คือคุณลุงธนพลครับ
ลุงธนพลเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าตรู่นะฮะ อ่า
เขาเห็นว่าที่ข้างเมเจอร์รังสิตว่างนะครับ

เห็นว่าที่จอดมันยังมีอยู่และเขียนป้ายว่าแท็กซี่มิเตอร์
แสดงว่าตรงนี้มันจอดแท็กซี่มิเตอร์ได้

แต่อยู่ก็มีแท็กซี่ขับตามมาแล้วก็ลงมาต่อว่า
ลงมาด่าเขาเรียกค่าเก็บค่าจอดยี่สิบบาท
ถ้าไม่ให้ไม่ต้องจอดเลยไปที่อื่นนะฮะ
ตัวของลุงธนพลเองก็เอามือถือมาถ่ายคลิปไว้
นี่แหละครับแค่ยกมือถือเท่านั้นนะ

หลังจากนั้นเข้ามาต่อยเลยนะฮะ
มาเก๋าสิเขาว่างั้นถ้าจ่ายถ้าจ่ายยี่สิบบาทมันก็เสร็จไม่ต้องมาคุยมากกันมากก็จอดแล้วก็จอด
ไปเขาว่างั้นจ่ายให้ใครอะเขาก็ไม่พูดเขาจ่ายให้ใครมันเอาผัก
อกเรา มันเนียดมือว่าจะมาต่อยเราก็ถอยถอยถอยออก ถอยออกก็เลยขับรถออกมาเลยไปขึ้นรถแล้วขับรถออกมา
น้องทำเป็นข่าวว่าอยากจะฝากให้ ดูแลพวกให้แบบว่าให้มัน

เมื่อกี้คุณลุงธนพลบอกว่ายังไม่ทันจะโดนต่อยนะ
แต่เขาปรีเข้ามาเหมือนจะต่อย
ผมก็เลยตัดสินใจขึ้นรถดีกว่าไม่อยากมีเรื่อง
แต่ก็ฝากเจ้าหน้าที่ไว้ให้มาตรวจสอบดูแลนะคุณฮะ